มาดูความเคลื่อนไหวของศึกฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบแปด ที่ไต้หวันเป็นเจ้าภาพนะครับ
ล่าสุดทีมฟุตซอลไทยผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายได้สำเร็จแล้วนะครับ
หลังจากช่วงค่ำที่ผ่านมาลงสนามนัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่ม
ถล่มคีกีสถานไป แปด ประตูต่อหนึ่งนะครับ
แต่ว่าเราก็มีของแข็งรออยู่ในรอบต่อไปเพราะว่าต้องเจอกับอิราณนะครับ
ติดตามจากคุณเกริกชัยคุณโทผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานมาจากไต้หวันครับ
ฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบแปด นัดสุดท้ายของรอบแรกของสายดีที่สนาม University ไทเป ทีมชาติไทยชุดสีน้ำเงินทีมอันดับ สาม แข่ง สอง นัดมี สาม คะแนน
พบกับคีกิสถานทีมอันดับสองที่มีสี่คะแนน
โดยเกมนี้ทีมโต๊ะเล็กไทยต้องชนะให้ได้สถานเดียว

เริ่มครึ่งแรกไทยเน้นรับและโต้กลับ
จากนั้นช่วงนาทีสุดท้ายของครึ่งแรก

ทำให้ไทยขึ้นนำในครึ่งแรก สาม ประตูต่อศูนย์
ครึ่งหลังทีมไทยยังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม
มาได้เพิ่มจากสุภวุฒิเถื่อนกลางยิงเพิ่มอีกสองประตู

และยังได้อีกจากเจษฎาชูเดชสองประตูและณัฐวุฒิหมัดยะลาม
ส่วนคีร์กิสถานได้คืนมาหนึ่งประตูจากชาบีเบฟ
ทำให้จบเกมไทยเอาชนะไปแปดประตูต่อหนึ่ง

ไปพบกับทีมชาติอิหร่านอดีตแชมป์ สิบเอ็ด สมัย
ในวันพระฤหัสบดีที่ แปด กุมภาพันธ์นี้
เวลา สิบห้านาฬิกาตามเวลาประเทศไทย
ก็คงเป็นแมตช์ที่ที่ หนักมากสำหรับเรานะในรอบแปดทีมแล้วก็เป็นแมตช์ที่จะเป็นแมตช์ยิ่งใหญ่ของ การแข่งขันชิงแชมป์เอเชียครั้งนี้อีกแมตช์หนึ่งนะครับเพราะว่ากับอิหร่านเราก็รู้ว่า
มั่นนะครับ ผมคิดว่าเกิดขึ้นได้อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับในแมตช์กับอิหร่าน สำหรับโปรแกรม
การแข่งขันในรอบ แปด ทีมสุดท้ายในศึกฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบแปด ทีมไทย

บานอนพบกับทีมชาติอิรัก ญี่ปุ่นพบกับทีมชาติบาเลนและ
ทีมชาติเวียดนามพบกับอุซเบกิสถาน เกลิกชัยกุลโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน